ก็จะเข้าใจว่าเวลาเขาส่งเขาจะมีโทรศัพท์ใช่ไหม
เอาไว้แล้วข้างหลังก็จะเป็นกระเป๋าของแบรนด์ต่าง
ผู้ชายคนนี้ก็เหมือนกันแต่เสื้อผ้าเนี่ยไม่รู้ว่าเขาจะใส่อะไร

รีบแหละหรือไม่ก็ต้องมีเหตุการณ์อะไรที่มันไม่คาดฝัน

สังเกตว่าจะข้างหลังก็มีกระเป๋าอยู่ใบหนึ่งเนี่ย
หมวกกันน็อกก็สีชมพูใช่ไหม
แล้วก็มีโทรศัพท์เอาไว้ข้างหน้า

แต่คนก็กำลังสงสัยอยู่ว่า
ทำไมต้องแก้ผ้าล่อนจ้อนขับรถไปบนถนนกาญจนวนิช
เป็นเส้นทางขาออกเมืองสงขรา
หน้าวิทยาลัยแห่งหนึ่งในเขตเทศบาล

ท้ายรถก็มีกระเป๋าของแบรนด์แบรนด์หนึ่งครับ
แล้วก็คือเขาขับแบบไม่ได้สนอะไรเลยครับ
ใครจะมองใครจะยังไงก็ขับไปเลยเนี่ย
แล้วคนข้างคือรถเก่งคันนี้เขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็แชร์กันไป
คือยังไม่มีใครไปถามหรือว่าไปสืบว่าที่มาที่ไปของเขามายังไง
สาเหตุที่ต้องออกมาขับรถเปลือยนี่ทำไมต้องทำแบบนี้
หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะหรือว่าเขาจะมีความผิดปกติทางจิตหรือเปล่า
หรือไปเสพยามาหรือเปล่าถึงมาขับรถแก้ผ้าแบบนี้นะฮะ
เด็กนักเรียนอยู่ข้างทางก็งงกันไปทั้งถนนแล้วครับ
พฤติกรรมมันก็แปลกแบบนี้ไม่มั่นใจว่าเขาส่งอาหารจริ
หรือไปขโมยรถคนอื่นเข้ามาหรือเปล่าหรือยังไงตอนนี้
มาหาบ่อแสอยู่นะครับนะเดี๋ยวถ้าเกิดมีความคืบหน้าก็จะมา
รายงานให้ทราบอีกทีนึงว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่านะฮะ